เหตุการณ์นี้ครับจากเรื่องของตบมาดูเรื่องของกบหน่อยฮะ
กบที่ไม่ได้ร้องอบอบแต่กบที่เป็นชื่อของคนและเป็นหัวหน้างานของน้องพลอยครับ
ราม่าที่บอกว่าน้องพลอยเนี่ยแม่เธอไม่สบายหนัก
แล้วก็ขอลาหัวหน้าเพื่อจะไปดูแลแม่หลังจากนั้นอาการแม่สุดลง
สุดท้ายแม่เสียชีวิตจะขอลาต่อไปจัดการงานศพให้เรียบร้อย
เพราะมันกระทันหันมาก แต่หัวหน้ากบเขาไม่ยอมฮะ ใช่ โอ้
ก็บอกว่าต้องมาลาออกนะเสร็จธุระแล้วเนี่ยเป็นกระแสดราม่า
เมื่อวานนี้มีทั้งแฮชแท็กพี่กบแฮชแท็กลางาน
จากข้อความเหล่านี้ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณใจร้ายจัง
มองในแง่ของความเป็นมนุษย์เนี่ยทำไมคุณไม่เห็นใจไม่ช่วยเหลือเขาล่ะ
ก็นี่ไงคือป่านนี้ลานรถทัวร์จอดไม่พอแล้วมั้ง

ในอีกมุมหนึ่ง คนก็มองว่าในมุมกฎหมายเนี่ย
มันก็จะมีกฎกติกาแหละการลากิจการลาป่วย การ ลาอะไร ต่างๆเนี่ย ตาม กฎหมายแรงงาน อะ
มันก็จะมีขั้นตอนแต่ว่าวิธีการในการสื่อสาร
แล้วก็สิ่งที่พี่กบบอกว่าถ้างั้นเคลียร์ธุระเสร็จแล้วก็มาลาออก
นักกฎหมายบางคนก็มองว่าเหมือนเป็นการบีบบังคับให้ลูกจ้าง
ต้องมาลาออกเหมือนกันนะซึ่งเรื่องนี้ก็ทางโรงแรมเองเนี่ย
ที่น้องพลอยเขาทำงานอยู่อยู่ที่โคราชเนี่ยก็รับทราบแล้วเนี่ยนะครับ
ตอนนี้กระแสโจมตีเนี่ยก็พุ่งไปที่นอกจากพี่กบแล้ว
โรงแรมหรูระดับห้าดาวโดนด้วยนะครับ
ที่พี่กบเขาทำงานที่น้องพลอยเขาทำงานเนี่ย
หลายคนเข้าไปไปคอมเมนต์ไปกดโกรธ
ให้รีวิวแค่หนึ่งดาวก็มีนะกับโรงแรมเนี่ยนะ
เดี๋ยวดูสิไปรีวิวรถดาวอะ
ไปดูรีวิวรถดาวบางคนไม่เคยเข้าพักเลยนะ
ก็ไปรีวิวให้เขาเขาได้ห้าดาวอยู่
ก็กลายเป็นว่ามาตรฐานเนี่ยถูกลดลงมาเหลือสามดาวกว่า
ดาวครึ่งอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่โรงแรมในประเทศไทยนะฮะ
โรงแรมนี้เขาจะมีเครือข่ายอยู่ต่างประเทศด้วยเนาะมีสาขาต่าง
คือกลายเป็นว่างานนี้มันสร้างผลกระทบออกไปเป็นวงกว้าง
หกสิบห้า สาขาทั่วโลกครับ ก็มีคนเข้าไปรีวิวไปลดดาว
อย่างที่บอกนะครับว่ากระแสมันลุกลามบานปลายไปไกลเกินกว่าที่คาดคิดมากนะ
จากเรื่องที่พี่กบไม่ให้ลูกน้องลางานเพื่อไปจัดการงานศพของแม่
จะขอลาต่อ ล่าสุดครับได้พูดคุยกับน้องพลอยครับ
เพิ่งสูญเสียคุณแม่ไปเมื่อ สิบหก สิงหา น้องพลอยอายุ ยี่สิบห้า พอดีค่ะ
งานศพของคุณแม่ก็จัดขึ้นแล้วก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
น้องพลอยเล่าให้ฟังว่าแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อาการแม่สุดหนักในช่วงหลังๆเธอก็ได้กลับไปบ้านเธอเป็นคนบุรีรัมย์นะครับ
แต่ว่าไปทำงานโรงแรมอยู่ที่โคราชก็ขอกลับมาเยี่ยมบ้านเป็นระยะระยะ
เธอก็อัปเดตเรื่องราวชีวิตและครอบครัวให้กับหัวหน้างานได้ทราบเสมอว่า
ที่แม่หนูป่วยนะหลังแม่หนูไม่ค่อยสบายหนักนะ
อาการไม่ค่อยดีอาจจะขอลากลับไปดูแลท่านบ่อยหน่อย
ก็แจ้งแม่แจ้งอัปเดตอาการของแม่ให้หัวหน้ากบเนี่ยทราบมาโดยตลอด
แล้วก็บอกไปด้วยว่าแม่คงอยู่ได้อีกไม่นานนะพี่กบนะ
วันที่เกิดเรื่องเนี่ยมันเหตุสุดวิสัยจริง ฉุกละหุกมาก
ไม่สามารถหาคนอื่นมาทำงานแทนได้ คืองานโรงแรมมันอาจจะมีหน้าที่บางอย่าง
อาจจะต้องเป็นพนักงานที่เข้ามารับลูกค้าหรืออะไรต่างใช่ไหมครับ
แต่ว่าวันนั้นเองเธอบอกว่าหาคนมาแทนตำแหน่งเธอไม่ได้เลย
ก็เลยต้องลากระทันหัน เธอก็น้อยใจนะทำไมพี่กบไม่เห็นใจกันบ้าง
หาทางช่วยเหลืออะไรให้หนูเลยหนูก็เลยโพสต์เป็นความอัดอั้นในใจ
แล้วก็ความน้อยใจ ลองฟังเธอเล่าเพิ่มเติม
ทำได้แค่วีดีโอคอลดู เพราะว่าตัวพลอยไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว
เพราะว่าพลอยมาถึงเขาใหญ่ก็ประมาณแบบบ่ายสามบ่ายสี่แล้ว
แต่แม่เสียตอนหกโมงมันเป็นแค่แบบแค่อีกนิดเดียวเอง
ก็อยากให้พี่ใจดีกว่านี้ค่ะเห็นใจลูกน้องมากกว่านี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าเหตุแบบนี้ค่ะมันไม่มีใครอยากให้เกิด
อยากให้พี่แบบเข้าใจเพราะว่าทุกคนมีแม่แค่คนเดียว
หลังจากเป็นข่าวผู้บริหารก็เดินทางมาชี้แจงช่วยเหลือเรื่องงานศพด้วยนะครับ
ผู้บริหารโรงแรมบอกกับน้องพลอยว่าเสร็จงานศพของคุณแม่แล้ว
โรงแรมให้กลับไปทำงานได้ตามเดิมนะ
เพราะตอนแรกหัวหน้างานบอกว่าให้มาเซ็นลาออกใช่ไหม
สุดท้ายน้องพลอยนี่ไม่ต้องออกแล้วนะครับกลับไปทำงานได้ตามเดิม
ส่วนพี่กบล่ะชะตากรรมเป็นยังไงบ้าง
หลังจากที่พี่กบส่งข้อความแบบนั้นตอบแชทไป
โรงแรมย้ายให้ไปดูแลรับผิดชอบส่วนอื่น
ไม่ให้เกี่ยวข้องกับการลางานของพนักงานแล้วนะครับ
พี่กบเองก็ยังทำงานอยู่นะแต่ว่าไปอยู่ส่วนอื่น
ทีนี้เมื่อเช้านี้มันมีกระแสในโลกออนไลน์บอกว่า
ทางพี่กบเนี่ยโพสต์เคลื่อนไหวฮะ
มีทั้งขอโทษที่รู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวให้รอฟังคำชี้แจงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวตรวจสอบแล้วโพสต์ที่เราเห็นหน้าจอนี้
และที่เป็นกระแสตั้งแต่เมื่อเช้านี้เป็นเฟสปลอมนะครับ
คาดว่าเป็นการโพสต์เพื่อปั่นกระแสเท่านั้น
อันนี้ก็อัปเดตล่าสุดในข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับ
แต่ว่าถ้าพี่กบเขาเปิดปากให้ข้อมูลหรือว่าให้สัมภาษ

มันเกิดอะไรขึ้นและทำไมถึงตอบไปแบบนั้นนะฮะ ค่ะ